ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะก็ยังไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นค่ะ
กับผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบแปดปีต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
หนีสุดชีวิตค่ะเพราะว่าถูกคนร้ายสองคน
เอาปืนยิงจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
นี่คือทางที่อำเภอศรีราชานะคะที่จังหวัดชนบุรี

ต้องไปช่วยคุณประทีปสิริสุทธโธค่ะ
เนี่ยค่ะนั่งกุมท้องอยู่ถูกปืนไม่ทราบชนิด
ยิงตรงท้องด้านขวาค่ะยิงท้องทะลุด้านหลัง
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีที่ศรีราชา
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะนี่ดูแผลที่โดนยิงนะคะ
คือคุณประทีพเล่าบอกว่าเขาก็ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่คาราโอเกะ
ตรงสะพานต่อพยอมที่ศรีราชา
ตอนที่เข้าไปห้องน้ำเนี่ยแล้วเดินออกมาจะกลับบ้าน
มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่ร้าน
แล้วก็เอาปืนยิงใส่เขาเลยหนึ่งนัด

ตัวเองได้รับบาดเจ็บก็เลยรีบเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ผ่านมา
ช่วยพาไปหน่อยหนีคนร้ายด้วยไปส่งโรงพยาบาลด้วย
ปรากฏว่าระหว่างทางก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหว
ก็เลยให้มอเตอร์ไซค์จอดรถอยู่ข้างถนนเก้ากิโล

แล้วแจ้งให้ตำรวจให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยค่ะ ก็พาเพื่อนไปเลี่ยงกินเหล้ากันกินเหล้ากัน
แล้วเพื่อนก็พอดีไม่รู้มีอะไรกันผมไม่รู้ ผมออกแล้วผมก็ไปเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำแล้วผมออกจากห้องน้ำมา มาถึงก็ยิงผมเลย ครับผม ครับ เนี่ยค่ะตำรวจสพหนองขามเองเนี่ยบอกว่าจากการสอบสวนนายประทีปผู้บาดเจ็บคนนี้
ก็คำให้การเนี่ยคือเหมือนกับพูดวกไปวนมา
เหมือนกับมีการปกปิดความจริง

เหมือนมีคำให้การมีพิรุธนะคะแล้วก็รอยแผลถูกยิง
เหมือนกับเป็นลักษณะการทำปืนลั่นใส่ตัวเอง
เพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็เลยจะไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิด
ตามคำให้การของผู้บาดเจ็บว่าเป็นมาเป็นไปยังไง
แล้วก็จะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าเราได้รับรายงานล่าสุดมานะคะ
จากการที่ตำรวจไปตรวจสอบร้านคาราโอเกะที่มีการอ้างถึงเนี่ย
ก็ไม่ปรากฏร้านนี้นะไม่มีร้านนี้นะคุณนัทพงศ์
และที่สำคัญนายประทีบเองเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งมาบอกว่าเขาหนีจากโรงพยาบาลตั้งแต่ตอนห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
จนตอนนี้ยังไม่พบตัวเลยค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นอย่างที่ให้การกับตำรวจหรือไม่หรือยังไงนะคะ